คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเดินทางไปที่ญี่ปุ่น

คือตอนนี้คุณจุธารัฐพร้อมที่จะรายงานสถานการณ์
ถ้าเกิดว่านับเวลาดูญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาเร็วกว่าเราสองชั่วโมง
ตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเกือบเที่ยงแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์กันสดเลยนะคะว่าตอนนี้
ที่ย่านอาซากุสะที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไง

คุณจุธารัฐคะสภาพอากาศเป็นยังไงคะตอนนี้
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณอาริยาคุณสุภัสรานะคะ แล้วก็คุณทิสาด้วยค่ะ
ตอนนี้ลมค่อนข้างเริ่มแรงแล้วนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคือมีฝนตกปล่อยๆสลับกับ
ตกหนักมาตลอดตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยกระแสลมมันเหมือนค่อนข้างแรงขึ้นเรื่อยๆ
เพราะว่าไต้ฝุ่นก็กำลังเคลื่อนที่เข้าใกล้นะคะ
แล้วก็คาดว่าช่วงเย็นค่ะประมาณหกโมงเย็นเนี่ย
ศูนย์กลางของตัวไต้ฝุ่นฮากิบิสเนี่ยจะเข้ามาที่พื้นที่ของกรุงโตเกียวแล้วนะคะ
ที่ย่านนี้เนี่ยนะคะมีฝนตกอย่างที่บอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าหนักเบาสลับกันและนะ
ตอนนี้เนี่ยเริ่มตกหนักแล้วเนี่ยนะคะ
จากการที่ฉันออกเดินสำรวจบริเวณร้านค้าสะดวกซื้อแถวๆนี้ค่ะ
เขาจะติดป้ายเอาไว้แล้วว่าเดี๋ยวช่วงเที่ยงวันนี้จะเริ่มปิดแล้วนะคะ
และช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังคงมีประชาชนบางส่วน
ที่ออกมาซื้อหาข้าวของอาหารหรือน้ำที่อาจจะยังไม่เพียงพอนะคะ
เพื่อมากักตุนเอาไว้ตลอดช่วงอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วันนี้ละค่ะที่จะต้องกักตุนอาหารเอาไว้ป้องกันเอาไว้ก่อน
เพราะว่าร้านค้าส่วนใหญ่จะปิดให้บริการรถไฟต่างๆก็ปิดบริการไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็บรรยากาศทั่วไปตามท้องถนนวันนี้เนี่ยก็ถือว่ารถค่อนข้างโล่ง
แล้วก็ยังคงมีประชาชนบางส่วนที่ยังคงเดินถนนกันอยู่เนี่ยนะคะแต่ทุกคนก็ต้องพกอุปกรณ์ก็คือร่มแล้วก็เสื้อกันฝนค่ะ
ส่วนเรื่องของรถไฟเนี่ยอย่างที่บอกไปวันนี้เกือบทุกเส้นทางคือปิดตลอดสายแล้วนะคะ สิบสอง
แล้วก็อาจจะเริ่มเปิดให้บริการเดี๋ยวจะพิจารณาอีกครั้งก็คือวันที่ สิบสาม หรือวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ
สื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะมีการเกาะติดสถานการณ์รายงานทางโทรทัศน์ตลอดทั้งวัน
เส้นทางจะชนแถบคันโต คันโตก็คือแถวแถวโตเกียวของเราเนี่ยแหละค่ะ
ที่จะโดนเข้าไปเต็มๆนะคะแล้วก็มีตกไกลนะคะขึ้นฝั่งช่วงบ่ายถึงค่ำของวันนี้
แล้วก็ที่ชิซูโอกะถือว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากแล้วเหมือนกันนะคะ
อย่างจังหวัดชิบะเนี่ยเขาบอกว่ามีทอร์นาโดเกิดขึ้นซึ่งทอร์นาโดตัวนี้เนี่ยก็เกิดจากอิทธิพลของไต้ฝุ่น
ทั้งที่เป็นส่วนหางเนี่ยแหละค่ะแต่สร้างความเสียหายทำให้บ้านเรือนประชาชนเนี่ยเสียหายจำนวนมาก
มีรถยนต์ก็พังบ้านเรือนก็พังนะคะแล้วมีผู้บาดเจ็บด้วยค่ะ
ความเร็วลมสูงสุดตอนนี้ล่าสุดที่กรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นรายงานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า เมตรต่อวินาที
เคลื่อนที่ไปทางเหนือประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ปริมาณฝนสูงสุดค่ะที่น่าสนใจคือปริมาณฝนสูงสุด ของสองวันนี้นะคะ
น่าจะรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิเมตรค่ะ ถ้าเทียบกับประเทศไทยเราคือฝนตกตลอดทั้งปี มันอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรเท่านั้นเอง
ใครที่ใช้ระบบสื่อสารของที่นี่เนี่ยนะคะ
ทางการญี่ปุ่นเขามีประกาศแล้วด้วยว่าจะมีให้บริการใช้ Wi-Fi ฟรีในกรณีฉุกเฉินแบบนี้นะคะ
ชื่อว่า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ Japan เนี่ยนะคะ ก็จะแต่ละค่ายเขาก็จะให้บริการฟรีตั้งแต่
สิบเอ็ด วันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาช่วงเย็นๆนะคะ แล้วก็จะสามารถใช้ได้ในบริเวณโตเกียว
ค่ะแล้วตอนนี้ตัวคุณจุฑารัตน์เองเตรียมเตรียมข้าวของเตรียมเสบียงต่างๆเพื่อที่จะตุนไว้หรือยังคะ เตรียมไว้แล้วค่ะก็ไปซื้อหามาทั้งน้ำดื่มแล้วก็อาหารคือปัญหาก็คือว่าถ้าพายุมันเข้าหนักในคืนนี้เนี่ยนอกจากที่ร้านต่าง
ไฟแล้วก็เครื่องบินปิดบริการแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดกระแสไฟฟ้าดับรวมทั้ง มีน้ำท่วมฉับ พลันด้วยนะคะเพราะ ฉะนั้นก็เตรียมเอาไว้พอสมควรอย่างน้อย ค่ะ อืมค่ะ
บอกว่าต้องตุนเอาไว้ประมาณ สองถึงสาม วันในการที่จะยังชีพได้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟดับน้ำก็ไม่ไหลด้วยเหมือนกันค่ะ อืม
เท่าที่สังเกตเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าคนญี่ปุ่นเอง
เขามีท่าทีที่ตื่นตนกหรือว่าเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงบ้างคะ
จริงที่สอบถามนะคะคือนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็มีการเตรียมพร้อมพอสมควร
แล้วก็ชาวโตเกียวถือว่าคราวนี้ค่อนข้างตื่นตัวมาก
ทั้งๆที่จริงๆเขาเป็นประเทศที่เจอกับไต้ฝุ่นอยู่บ่อยพอสมควรนะคะ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาเตรียมพร้อมมากเพราะว่ามันเป็นไต้ฝุ่นลูกใหญ่จริง
แล้วก็โตเกียวเมืองหลวงเนี่ยโดนหนักเลยนะคะ
พวกท่อระบายน้ำอะไรต่างเขาเริ่มมีการระบายน้ำปล่อยเอาไว้ก่อนแล้ว
เพื่อจะรอปริมาณฝนจำนวนมากเนี่ยแหละค่ะเพื่อจะรับมือกับไต้ฝุ่น
ค่ะ ได้ค่ะ ยังไงถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไง
เดี๋ยวเราติดต่อคุณจุธารัฐให้รายงานเพิ่มเติมเข้ามานะคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณจุฑารัตน์ค่ะ ค่ะ
นี่คุณจุธารัฐอยู่ที่บริเวณย่านอาซากุสะเนี่ยนะคะ
ก็เท่าที่เห็นฝนตกเริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นมาเรื่อย
ใช่ค่ะแล้วก็พวกทางซูเปอร์มาร์เก็ตต่าง
คือประชาชนเองก็พยายามกักตุลสินค้าไปซื้อของเตรียมเอาไว้ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะปิดให้บริการ
ไม่ใช่แค่นั้นนะคุณคือสถานที่ท่องเที่ยว

นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบห้า ปีเลย

เพราะว่าก่อนหน้านี้ต่อให้มีพายุมายังไม่เคยประกาศปิด
แปลว่าคือสถานการณ์นี้ก็ต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดจริงนะคะ
ย่านอาซากุสะซึ่งถือว่าเป็นย่านการท่องเที่ยวของกรุงโตเกียว
พาคุณผู้ชมมาดูทางฝั่งที่ตะวันออกกันบ้างนะคะ
ย่านชินากาวะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นเช่นเดียวกันนะคะ
คุณชัชวานนะคะซึ่งจุดนี้เองคุณชัชวาน
จะรายงานเกี่ยวกับเรื่องของกีฬา
ช่วงนี้เองญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันสำคัญสำคัญหลายอย่าง
โดยเฉพาะฟอร์มูล่าวัน จนถึงขั้นจะต้องยกเลิกการแข่งขันเลยนะคะ ใช่
เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์เรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
กับคุณชัชวานค่ะเชิญค่ะคุณชัชวาน
คะ ครับ สวัสดีครับ

เชิญค่ะ สวัสดีครับผม ค่ะสถานการณ์แถบนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
สถานการณ์ตอนนี้ผมอยู่ที่ชินากาวะนะครับจริงๆคือผมมาติดตามการแข่งขัน ONE Championship นะครับ
ศิลปะการต่อสู้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
กำหนดการก็จะมีการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้นะครับ
แต่ว่า สถานการณ์พายุล่าสุดก็ถือว่าอาจจะมีผลกระทบต่อการแข่งขัน พอสมควร
เพราะว่าช่วงนี้นอกจาก ONE Championship แล้ว มันยังมีกีฬาระดับโลกที่มาแข่งขันที่ญี่ปุ่น
รักบี้ชิงแชมป์โลกตอนนี้มีการยกเลิกการแข่งขันคู่ระหว่าง
คู่ในวันนี้ก็คือ จะไม่มีการแข่งขันในวันนี้ตามโปรแกรมเดิมนะครับ
ซึ่งก็ตอนนี้เท่าที่เช็คข่าวอยู่ก็อาจจะมีการย้ายเมืองไปแข่งขัน
ที่สนามอื่นนะครับ อย่างคู่อังกฤษกับฝรั่งเศสอาจจะย้ายไปยังเมืองโออิตะ
ที่อาจจะ หลุดจาก พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุนะครับ
ส่วน ฟอร์มูล่าวันครับหรือว่ารถสูตรหนึ่งชิงแชมป์โลก Japanese Grand Prix
ก็มาลงในช่วงการแข่งขันช่วงนี้เหมือนกันครับ
มีกำหนดแข่ง รอบชิงชนะเลิศหรือว่ารอบ รอบแข่งขันจริงนะครับในวันพรุ่งนี้เช่นกัน
สำหรับแข่งขันรอบชิงวันพรุ่งนี้นะครับ
เดิมทีกำหนดไว้ในเวลาบ่ายสามของวันนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มีการประกาศเลื่อน การแข่งขันออกไปแล้ว
แต่ว่าต้องรอดูสถานการณ์ก่อนว่าพรุ่งนี้เช้าจะสามารถ แข่งรอบจัดอันดับ
ก่อนที่จะเข้าสู่รอบแข่งขันจริงได้หรือเปล่านะครับ
ในเวลาประมาณ สิบโมงเช้านะครับที่เขาตีไว้
แต่ว่าต้องดูสถานการณ์ ฝนแล้วก็พายุที่โตเกียวก่อนครับ
ว่าจะมีความรุนแรงหรือว่าลดระดับลงมากน้อยเพียงใดนะครับ
ส่วนการแข่งขัน ONE Championship นะครับ
กำหนดแข่งขันในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าแล้วก็จะลากยาว

วันแชมเปี้ยนชิพก็จะแข่งขันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าพรุ่งนี้ช่วงแรกนะครับ ก็
แต่ว่าตอนนี้ล่าสุด ฝ่ายจัดการแข่งขันก็มีการบอกมาว่า
ยังแข่งตามโปรแกรมเดิมนะครับ
แต่ว่าในส่วนของผู้เข้าชมที่ซื้อตัวมาแล้ว
เขาก็ได้มีการบอกแจ้งเตือนมาแล้วครับว่า
สัญญาณขัดข้องนะต้องยอมรับนะว่าช่วงนี้
สัญญาณที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างขัดข้องเพราะว่าลมเริ่มแรงแล้วเนี่ย
สรุปแล้วคุณชัชวานประจำอยู่ที่จุดชินางาวะ
ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้จริงแล้วไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วย
ตอนนี้ยกเลิกชั่วคราวก่อนนะรอดูสถานการณ์พรุ่งนี้คือ

ส่วนสถานการณ์ที่นางาวะก่อนหน้านี้ได้คุยกับคุณชัชวานเหมือนกัน
คุณชัชวัลบอกว่าประชาชนในย่านนี้

ก็คือออกไปซื้อของข้าวของเตรียมไว้

ใช่ค่ะเขาก็เตือนนะทั้งโตเกียวโอซาก้า

แต่ว่าไม่มีผลกระทบต่อเมืองไทยของเรา
ใช่ค่ะอันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ
แต่นี่ดิฉันดูนะคือทางอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
ดรภูเวียงประคัมมินเนี่ยเดินทางไปที่ญี่ปุ่นอยู่เช้านี้นะคะ
แล้วก็มีการรายงานในเรื่องนี้มาด้วยค่ะ
บอกว่าตอนนี้อยู่ที่สนามบินนาริตะก็อยู่ใกล้กับที่โตเกียวนั่นเอง
แล้วก็อธิบดีเนี่ยนะคะบอกบอกว่าลักษณะของฝนตอนนี้เริ่มตกหนักเริ่มตกแรงขึ้น
ว่าอีกสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนี้ศูนย์กลางของพายุเนี่ยจะเคลื่อนเข้าสู่อ่าวโตเกียว

ดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะคะยังสามารถที่จะเดินทางออกจากสนามบินนาริตะได้
แล้วเที่ยวบินที่อธิบดีไปเนี่ยน่าจะเป็นเที่ยวบินรองสุดท้าย
แล้วยังจะมีเที่ยวบินเที่ยวบินหนึ่งนะตอนประมาณเที่ยงตรงของวันนี้ค่ะ
การบินไทยจะพาคนไทยออกจากสนามบินนาริตะ
แต่ว่าเครื่องบินที่จะลงจอดเนี่ยทางสนามบินไม่อนุญาตให้ลงจอดแล้วนะคะ
เพราะว่าลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยค่ะ
สถานการณ์ก่อนที่พายุจะพัดขึ้นฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้เรารอรอแล้วจุดหมายสุดท้ายคือ
ประมาณเที่ยงของวันพรุ่งนี้น่าจะทราบเรื่องราวทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวฝากเบอร์ฮอตไลน์ของสถานกงศูนย์ใหญ่กันหน่อยนะคะ
สถานกงศูนย์ใหญ่ประจำกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เดี๋ยวเราจะทบทวนเบอร์นี้นะคะเผื่อว่าใครมีครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวอยู่ที่นั่น
และวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้ติดต่อกันได้ง่ายขึ้นนะคะ